ก็ขอเริ่มต้นที่ฟุตบอลชายชุดใหญ่กันก่อนนะครับหลังจากที่ไปอุ่นเครื่องสองเกมมา
โอเคผลงานเนี่ยอาจจะแพ้นะครับในเรื่องของสกอร์แต่ว่ารูปเกมเนี่ยเรา
ทำได้ดีก็มีการเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็สามตัวที่
อยู่ในต่างแดนเนี่ยก็แยกย้ายนะครับกลับไปเล่นในลีกของตัวเองแล้ว
ครับ เดินทางจาก ยู เอ อี นะครับหลังจากที่สองนัดแพ้ซีเรียหนึ่งต่อ
สาม แล้วก็แพ้ ยู เอ อี ศูนย์ต่อสอง นะครับ การเดินทางครั้งนี้มาโนโพลกิ้ง
แล้วก็นักเตะนะครับก็รวมตัวกันที่สนามบินแต่ว่ามีแยกออกไปสามคน
ก็คือนิครัฐมิเคลซันชนาธิปสงกระสินแล้วก็สุปโชคสารชาตินะครับ
ที่เหลือก็กลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ถึงกันตั้งแต่ในช่วงประมาณ
สายสายได้แล้วนะครับที่บ้านเราชานุกูลการินครับนักเตะทีมชาติไทย
ก็บอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับและได้คำแนะนำดีจากพวกพี่
เรื่องของความเข้าใจเกมและวิธีการเล่นหลังจากนี้ต้องกลับไปทำงานหนัก
และเล่นในสโมสรให้สม่ำเสมอทำผลงานให้ดีเพื่อจะกลับมารับใช้ทีมชาติต่อในอนาคต
โค้ระอิสระศรีทโรครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นนี้ก็บอกว่า
หากไม่ได้มารายการนี้ก็คงไม่ได้เห็นว่าน้องอยู่ในระดับไหน
ระบบการเล่นที่ซ้อมกันมาสู้ในเอเชียหรือว่าในอาเซียนได้ขนาดไหน
ได้เห็นทักษะส่วนบุคคลหลายคนเล่นระดับนี้ได้เลยนะครับ
จากนี้ต้องปรับปรุงเรื่องของสภาพร่างกายรวมถึงความต่อเนื่องในการเล่น
แผนการหลังจากนี้คือทำการบ้านเรื่องของสภาพความฟิตแล้วก็ประสานงานกับสโมสร
ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็จะได้ใครบ้างในโทรเมนต์ต่อไป